ถามอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์ขา
หลังจากนี้ทิศทางของประเทศไทยทิศทางของการเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อ
ให้อาจารย์วิเคราะห์โค้งสุดท้ายกันหน่อยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและคุณขวัญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องที่คนไทยต้องลุ้นจริงๆ
เหลือเวลาอีกสามวัน ชะตากรรมของประเทศจะเป็นยังไง
อนาคตทางการเมือง รวมไปถึงอนาคตของประเทศไทย
มันก็จ่ออยู่ตรงสองสามวันนี้ มันจะมีเรื่องตามมาเยอะ
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในคราวนี้
ฉะนั้นนี่เป็นปัจจัยสำคัญ
แต่ว่าจู่ก็มีหัวข่าวขึ้นมาที่

ยื่นละสารรัฐมนูลปมหุ้นไอทีวี
สกัดพิธาเป็นนายก
แล้วก็มีหัวข่าวตามมาว่าลุ้นศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสหรือไม่
นี่ เป็นข่าวที่คนตาตื่นหูผึ่งกันมา
ซึ่งต้องฟังรายละเอียดครับ
รายละเอียดเนี่ยมันมาจากรายงานข่าว ว่า

ว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกตเนี่ย

กรณีที่ผู้ยื่นร้องต่อกกตขอให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
เรื่องของคุณพิธาถือหุ้นไอทีวีนั่นแหละ
วินิจฉัยว่าเข้าลักษณะต้องห้ามไหม
ตามมาตรานั้นมาตรานี้

คณะกรรมการเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วได้รวบรวมข้อเท็จจริง

พยานหลักฐานต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว
พอเสร็จสิ้นแล้วทำยังไงครับ
เตรียมเสนอต่อที่ประชุมกกต พิจารณาในต้นสัปดาห์นี้

แต่ว่าเวลามันทำไมช่างพอเจาะ
เหมาะเจาะตรงที่ว่าปกติกกตจะมีประชุมกันทุกวันจันทร์และวันอังคารของสัปดาห์
วันนี้วันจันทร์นี่ ก็เลยมีรายงานว่าจะมีการเสนอเรื่องดังกล่าวในการประชุมวันที่สิบกรกฎาคมคือวันนี้
เห็นไหมฮะเห็นจังหวะที่เหมาะเจาะไหมครับ
แล้วก็คาดว่าที่ประชุมกกตจะมีมติส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
โดยให้สำนักงานดำเนินการทันทีนี่
แล้วเหมาะเจาะต่อมาก็คือว่าปกติศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการประชุมประจำสัปดาห์ในวันพุธ
แล้วสัปดาห์นี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองกรกฎาก่อนเลือกโหวตนายกหนึ่งวัน
นี่เห็นไหมครับนี่เป็นการเหมาะเจาะอีกเหมือนกัน
ฉะนั้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยและมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่
ส ไว้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยอาจจะมีผลต่อโหวตนายกในวันที่ สิบสาม
มีการตั้ง คำถาม ว่า เรื่องนี้ได้เชิญคุณพิธามาชี้แจงหรือยังที่กกต.
คำตอบคือ เชิญมาชี้แจงก็ได้ ไม่ต้องเชิญมาชี้แจงก็ได้นี่

ที่บอกว่าจะมีผลโหวต นายกในวันที่สิบเก้าเนี่ยต้องใช้คำว่าอาจจะเพราะอย่างนี้ครับ
ถ้าศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ไม่มีผลโดยตรงต่อการโหวตเป็นนายกไม่เกี่ยวกันครับ
เพราะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะสส ไม่ขัดคุณสมบัติการเป็นนายก
แต่มันจะมีผลโดยอ้อมครับ ผลโดยอ้อมก็คือจะทำให้สว
ฝ่ายที่เขาเตรียมอยู่แล้วเนี่ยเขาจะได้อ้างความชอบธรรมไงว่านี่แหละ
ในเมื่อศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสส ก็ไม่ควรจะเอามาโหวต
เป็นนายกรัฐมนตรีแบบเดียวกับที่คุณธนาธรเจอมาไง

ต้องลุ้นกกตในวันนี้
ต้องลุ้นสารรัฐมนูลในวันพุธที่สิบสอง ก่อนวันโหวตนายกเพียงหนึ่งวัน
ก็อย่างที่บอกว่าทำไมมันช่างเหมาะเจาะกันเหลือเกิน
คณะกรรมการที่รวบรวมพยานหลักฐานรวบรวมเสร็จแล้วส่งกกต.
เพราะเอิญว่ากรกตต้องประชุมกันทุกวันจันทร์อ้าววันจันทร์นี้ซะเลย
ส่งสารรัฐมนูลอ้าวเผอิญว่าสารรัฐมนูลก็ประชุมกันทุกวันพุธ
ฉะนั้นก็เอาซะวันพุธนี้เลย จริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่
นี่เป็นรายงานข่าวที่ต้องลุ้นครับ ว่ามันจะเกิดเหตุนี้หรือไม่
ส่วนสัปดาห์นี้ มีเวลาอีกสามวันโค้งสุดท้าย
มีคำถามว่าความคืบหน้า ความเคลื่อนไหว เรื่องการโหวตคุณพิธา
มีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรใหม่
หนึ่ง ฝ่ายที่มีหน้าที่กลางๆ ไม่ต่อต้านแต่ไม่ยืนยัน รอวันโหวต
อันนี้ต้องรู้กันวันนั้นเลยครับ

ไอ้ที่บอกว่าได้หกสิบห้าเสียงแล้วเนี่ย
จะมีใครบ้างใช่หรือไม่ใช่
ฝ่ายที่ไม่หนุนโดยตรงแต่ยึดหลักการว่า
เมื่อประชาชน เทคะแนนเสียงมาอย่างนั้น

แล้วฝ่ายที่ปรากฏ ประกาศหนุนเต็มตัว
ฝ่ายที่ประกาศหนุนเต็มตัวเนี่ย
ก็ต้องควรจะฟังเขาด้วย

ฉะนั้นเพื่อความเป็นธรรมเนี่ย

สวเหล่านั้นเขาคิดยังไง

ของคุณทิชาณนครที่ขออนุญาตนำมาเผยแพร่ถ่ายทอด
คุณทิชา ได้พูดถึงสวที่ประกาศต่อต้านคุณพิธา แล้วก็ใช้
คำว่าขอโทษ โปรดนั่งลงอย่าวู่วามอายุมากแล้วตำแหน่งก็
สูงเงินเดือนก็เยอะ ประชาชนก็ไม่ได้เลือกมา ช่องทางที่เข้ามาได้ก็ถูก
เฉพาะกิจเพื่อให้มุดกันเข้ามา แทบจะหาความสง่างามไม่ได้เลย ดังนั้นก่อนจะกระโจนไป
ข้างหน้ากรุณาหยุดความอหังกาเหลียวไปดูข้างหลัง
ก่อนได้โปรด แล้วคุณพิธาก็บอกว่าเริ่มตั้งแต่ที่เกิดมาที่
มาของสวที่ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับประชาชน แต่ฉวยเอา
ความจงรักภักดี มาสวมใส่เพื่อให้มีอำนาจมีความชอบ
ธรรมที่เหนือกว่าคนที่ประชาชนเลือกมา แล้วก็พูดถึงเรื่อง
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง การแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกลก็เป็นนโยบาย
ที่เปิดเผยต่อประชาชนอย่างชัดเจน ได้ยินกันทั้งบ้านทั้ง
เมืองทั้งจักรวาล ไม่ใช่เป็นการอำพรางไม่ใช่เป็นการ
หลอกลวงโดยเฉพาะการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ภายใต้ระบอบประชาธิ
ปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่สำคัญ สว.
ก็ต้องรู้ เกินรู้ยกเว้นแกล้งโง่ชั่วขณะ ในกรณีที่
มีกฎหมายจะเข้าสู่สภานั้นเนี่ย ขั้นตอนไม่เคยง่าย
มันไม่เคยธรรมดา นั่นหมายถึงการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอาจถูก
ล้มคว่ำเอาง่ายๆในชื่อความชอบธรรม แล้วสุดท้ายคุณ
ทิชาก็บอกว่าการออกมาแสดงความจงรักภักดีเหมือนอ่อน
พรรษาทางการเมือง สวบางคนจึงมีราคาที่ต้องจ่ายอย่าง
สมเหตุสมผลสมตำแหน่งสมค่าจ้าง ที่มาจากภาษีของ
ประชาชน นั่นคือการไม่ผ่านประเมินผลคุณภาพการทำงานและ
ต้องปลดออกจากตำนานอาจ ต้องปลดออกจากตำนานที่จะอาจมีฉาก
ทำงานของสวหลายคนเหมือนยาหมดอายุที่อันตรายและ
ต้องทิ้งลงถังขยะเท่านั้น นี่คือโพสต์ของคุณทิชา
ยาวกว่านี้แต่เอามาตัดตอนแค่นี้ นักวิชาการ ก็ออกมาอีกหนึ่งท่าน
ดรนันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารมหาวิทยาลัยเกริกคนนี้
ส่งจดหมายเปิดผนึก บอกว่าถ้าหากท่านสวเลือกโหวตนายกตามเจตจำนงประชาชน
โดยเห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายก ประเทศก็จะเดินหน้าตามคันลองประชาธิปไตยต่อไป
ประชาชนย่อมยินดีที่เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนองในฐานะเจ้าของประเทศ
ตัวท่านเองก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นสวผู้กล้าหาญ มีจิตวิญญาณประชาธิปไตย
เป็นอิสระจากระบบอุปถัมภ์ทั้งปวง ครอบครัวของท่านก็จะได้รับการยอมรับนับถือจากสังคม
ผิดจากนี้ ท่านอาจจะตกเป็นจำเลยของสังคม ในข้อหาว่าเป็นผู้ขัดขวางกระบวนการ
ประชาธิปไตยของประชาชน ท่านเลือกได้ที่จะให้ประวัติศาสตร์
จะจำชื่อเสียงวงตระกูลของท่านในฐานะวีรบุรุษประชาธิปไตย
ที่สังคมจะยกย่องสรรเสริญตลอดไป หรือจะเป็นโมฆะบุรุษที่จะถูกสังคมประนาม
ตราบชีวิตจะหาไม่ นี่ก็ดูเดือดเลยครับ
ที่จริงก็ยาวกว่านี้ เป็นความเห็นหลายภาคส่วน
ก่อนที่จะโหวตนายกในอีกสามวันข้างหน้า
ปิดท้ายว่า ในฐานะ คนที่ ติดตามประวัติศาสตร์
คนที่ผ่านประสบการณ์โดยตรงมาหลายครั้ง อยากจะบอกว่า
ทุกครั้งมันจะเริ่มต้นโดยผู้มีอำนาจคาดไม่ถึง
ปีสองพันห้าร้อย ก็คาดไม่ถึง
แล้วก็เกิดความสับสนวุ่นวายจากการโกงเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ผู้มีอำนาจในตอนนั้นก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเหตุจลาจลเป็นพฤษภาธมิฬ
ที่เรารู้จักกันว่ามันเกิดเหตุอะไรบ้างคาดไม่ถึงทั้งนั้นนะครับ
ฉะนั้น อะไรต่ออะไรเนี่ย
อย่าคิดว่า อย่าใช้คำว่าคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงรู้อย่างนี้รู้อย่างนั้น
วันนี้ มีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องทบทวนว่านี่คือรอยต่อ ที่จะนำไปสู่จุดใดจุดหนึ่ง
อย่างที่เราปรารถนาหรืออย่างที่เราไม่ปรารถนา
นี่คือขีดเส้นใต้เหลือเวลาอีกสามวัน
ก่อนจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะฮะ